เขายังมีโรงเรียนสอนภาษาสอนดนตรีให้กับเด็กเนี่ยนะคะ
จุดหนึ่งที่มีคนติดอยู่และคนติดอยู่เนี่ย
จากเป็นคุณครูและผู้ปกครองแล้ว
เด็กเล็กค่ะคุณอายุสี่ขวบนะ
ขวบถึงแปดขวบเนี่ยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้
วิธีการควบคุมของคุณครูไม่ให้คนร้ายเนี่ยได้ยินเสียงยากมากนะ
คุณครูเขาออกอุบายนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ว่าจุดนี้เป็นโรงเรียนสอนภาษาช่วงเวลานั้นมีเด็กสี่ขวบถึงแปดขวบ
คุณครูสิบเจ็ดคนรวมถึงผู้ปกครองด้วย
รวมแล้วทั้งหมดที่ติดอยู่ในโรงเรียนสอนภาษาแห่งนี้ ยี่สิบห้า คน
อยู่ที่ชั้นสองค่ะและติดอยู่แบบนี้หกชั่วโมง
คุณครูบอกว่าคุณครูต้องใช้อุบายในการที่จะทำให้เด็ก
โดยเฉพาะเด็กเล็กบางทีอธิบายเหตุการณ์เขา
เขาอาจจะไม่เข้าใจเนี่ยนะคะอาจจะส่งเสียงร้องได้
และนั่นแหละอาจจะทำให้คนร้ายได้ยินเสียง
คุณครูก็เลยออกอุบายนางสาวมันธนียาภูมิพัฒน์ครูสอนภาษาอังกฤษ
เล่าวิธีควบคุมสถานการณ์ให้เด็กๆไม่ส่งเสียงร้อง
จนรอให้ ตำรวจแล้วก็ทหารเข้ามาช่วยได้สำเร็จ
คุณครูเล่าว่าตอนนั้นมีทั้งครูชาวไทยและชาวต่างชาติ
ผู้ปกครองก็หารือกันว่าเด็กจะต้องมีกิจกรรมทำ
เป็นการถ่วงเวลาจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
ตัดสินใจค่ะพาเด็กไปหลบในห้องเก็บของด้านหลัง
ซึ่งสถาบันมีห้องสำหรับการเรียนการสอนสี่ห้อง

คุณครูคิดว่าห้องเก็บของมันเป็นห้องสุดท้าย
น่าจะดีที่สุดเพราะว่าสี่ห้องด้านหน้าเป็นเกราะกำบังไปเลยกว่า
ที่จะเข้ามาถึงโดยบอกกับนักเรียนว่า
นักเรียนค่ะนี่เป็นชั่วโมงการผจญภัยในห้องแห่งความลับ
บอกเด็กแบบนี้ตลอดทางเดินจะดับไฟนะลูกนะ
ทุกคนต้องอยู่ในความมืดนะลูกนะ
แล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมในความมืด
และระหว่างเดินไปห้องเก็บของด้านหลัง

พอถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วก็คือห้องเก็บของด้านหลัง
ครูชาวต่างชาติรับช่วงต่อ
เล่นมายกลให้เด็กดูในความมืดค่ะ
นอกจากนี้พอมายกลหมดละ

ก็เกลี้ยกล่อมให้เด็กปั้นเป็นรูปนั้นรูปนี้
เด็กก็เลยใช้สมาธิกับการปั้น
พอการปั้นจบไปแล้วขั้นตอนต่อไป
ต้องเล่านิทานแล้วเพราะเข้าสู่ช่วงกลางคืน
เล่านิทานแบบเบาให้เด็กฟัง
เด็กบางคนหลับไปเลยค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาของการรอเจ้าหน้าที่ดีที่สุดนะคะ

เด็กยังคิดว่าเป็นเรื่องของการเรียน
แต่เราเปลี่ยนเป็นเรื่องของการผจญภัย
ทำให้น้องเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกแบบสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นมากกว่า
เราก็เข้าไปในห้องแห่งความลับของเรา
การเล่นดินน้ำมัน ปั้นดินน้ำมันต่างๆ
ซึ่งก็โค้ชต่างชาติเขาก็เตรียมเข้าไปอยู่แล้ว
แล้วก็การเล่านิทานเล่าประมาณ สองสาม เรื่อง

เพราะว่าครูเรามีความสามารถพิเศษในการเล่นมายากลได้ก็

ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดพวกนี้เป็นกิจกรรมที่เราวิเคราะห์แล้ว

คุณครูเก่งจังเลยอะ

อุบายและใช้เวลาอยู่ในนั้นตั้งหกชั่วโมง

คือก่อนหน้านี้ดิฉันเคยดูภาพยนตร์เมื่อปีที่แล้ว

คุณครูสอนเด็กอนุบาลเนี่ยพาไปที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งและสวนสัตว์กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดเลย
คุณครูก็เลยออกอุบายให้กลายเป็นการผจญภัยภายในสวนสัตว์จนเด็กปลอดภัย
นี่ค่ะสติสำคัญที่สุดนะคุณผู้ชม